เดี๋ยวนี้เวลาเห็นคุณพิธาไปที่ไหนเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นบริการดคุณพิธาไปด้วย
เขาให้ชื่อกันว่าต้นเดอะบอดี้การ์ดบอกว่าเป็นสุดยอดบอดี้การ์ดเลยชื่อคุณต้นนะคะ
หลายคนที่เป็นด้อมส้มก็เลยบอกเอ๊ะอยากรู้ว่าพี่ต้นหรือต้นเดอะบอดี้การ์ดนี่เขาเป็นใคร
เพราะดูทรงแล้วไม่น่าธรรมดาดูทรงเขาดูแบบว่าโอ้โหคือเขิมดูหน้าเกรงขาม
ไม่เป็นตำรวจก็ต้องเคยเป็นทหารมาก่อนหรือเปล่าเขาเลยไปสืบค้นหาประวัติกันว่าพี่ต้นคนนี้เขาเป็นใครนะคะ
นี่คือพี่ต้นที่เห็นอยู่ตามหลังคุณพิทาตลอดเวลาในทุกทุกคลิปนั่นคือพี่ต้นนะคะ
พี่ต้นขวัญใจทุกคนพอไปดูประวัติโอ้โหทุกคนคืออ้าปากค้างค่ะพี่อุ๋ย
เขาเป็นอาชญากรมาก่อนค่ะ พี่ต้นเคยติดคุกคดี ปล้นมาก่อนนะคะอุ้ม
อุ้มแบบอุ้มปล้นอย่างนั้นเลยอุ้มเจ้าของร้านขายของชำอะ อ่า
พี่ต้นนี่ชื่อจริงคือนายศรีสุริเยนศรีกมลพักดีนะคะเป็นชาวร้อยเอ็ด
ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี เมื่อปี ห้าสี่ พี่ต้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เพราะพี่ต้นคนนี้แอบอ้างเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดใช้ชื่อผู้กองต้น
ไปอุ้มเจ้าของร้านขายของชำไปทำร้ายร่างกายปล้นสร้อยคอทองคำห้าบาทหนึ่งเส้นสร้อยข้อมือทองคำสามบาทหนึ่งเส้นแหวนทองคำหนึ่งบาทสองวงเงินสด หกหมื่น บาทรวมทรัพย์สิน สองแส
แล้วก็ปล่อยตัวรวมถึงข่มขู่ผู้เสียหายให้โอนเงินให้
นายตำรวจที่นำทีมจับกลุ่มในตอนนั้นคือพลตำรวจตรีสุพิสารภักดีนฤนาถ

ใช่ คนนำจับกับคนถูกจับตอนนี้ทำงานอยู่ในพักเดียวกันคือก้าวไกล
ทีมข่าวเราเลยโทรสอบถามไปทางพี่ต้นนะคะซึ่งพี่ต้นปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ส่งข้อความชี้แจงว่าเขาไม่ได้ปิดบังข้อมูล
ทราบข้อมูลเขาทุกอย่างเพราะตอนมาสมัครก็บอกว่าอดีตเคยรับข้าราชการทหาร

แต่ตอนนี้ทางพักให้พี่ต้นคนนี้หยุดการทำงานเอาไว้ชั่วคราวแล้ว
รองหัวหน้าพักเก้าไกลในฐานะคนนำจับ
ตำรวจที่นำจับพี่ต้นในวันนั้นก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า

และเขาเป็นคนนำทีมนำจับเองจริงปีห้าสี่
ตอนนั้นคุณเอ๋ปรินาไกรคุบอดีตสสราชบุรี
เป็นคนร้องขอให้ไปจับก็ไปจับ
และในต้นคนนี้ก็ติดคุกต้องโทษไปสิบสองปี
แต่เป็นนักโทษชั้นดีได้รับการอภัยโทษ
ได้รับอภัยโทษออกมาเนี่ยปีหกศูนย์

ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนชวนต้นคนนี้มาทำงานกับหัวหน้าพักนะ
แต่ต้นสังกัดเป็นคนจัดการส่งมา

มันเลยบังเอิญลองฟังคำชี้แจงจากทางรองหัวหน้าพักนะคะ
คือพรรคนะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะ

หรือเป็นเป็นผู้ที่พ้นโทษมาเนี่ย
เราถือว่าเขาได้รับชดใช้

ถ้าเป็นหน้าที่ก็เคยป้นฆ่าข่มขืนมาอย่างเงี้ยไปอยู่ใกล้ผู้หญิงก็คงไม่ได้
ถูกไหมอ่าก็ต้องต้องระมัดระวังนะครับ
หรือเป็นพวกหัวขโมยลักเล็กขโมยน้อยจนไม่จบไม่สิ้น
อย่างเงี้ยนะครับ เราก็คงไม่อยากให้เขาไปอยู่กับทรัพย์สินนะครับ
ให้ไปทำหน้าที่ขายของขายอะไรได้ก็คืออันนี้ได้เชียร์เราได้
เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นสิทธิอันพึงมีคุณได้ของเสรีภาพ
พลตำรวจตรีสุพิสารบอกว่าก็ทุกคนเนี่ยก็ควรจะได้รับโอกาสในการกลับตัวหรือว่าแก้ตัว